สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน

สวัสดีทุกคน

เหรอ

อืม มีลายนิ้วมือ
เนี่ยประตูมันถูกเปิดอย่างเงี้ยแล้วก็
ลมมันก็พัด แล้วมันก็

มาดูเอาแล้วป้าก็เอ๊ะมันมันเปิดได้ยังไงป้าก็ ป้าก็เลย เข้าห้องป้าป้ามาเปิดดู หมดหมด อืม อืม

เหรอ อย่าสามหมื่นสองถุงเนี่ยสามหมื่น อันนั้น

อันนี้เหลือแค่แบงค์ร้อย ปัด อืม สองถุง
ใช่ไหม ค่ะ สองถุง ว่าตังใส่ไว้ในถุงพลาสติกทุกทุกทุกหมดแล้วใช่ไหม อ๋อ ใช่ อีกถุงหนึ่งสองหมื่นมัดไว้อีกถุงที่ หาถุงพลาสติกมาใส่ อ๋อ

แล้วเรารู้ได้ไงแม่เรารู้ได้ไง แล้วแม่รู้ได้ คะ

วันเลยนะ ค่ะ อีกคือจะล็อกห้องประจำแล้วก็จะนับทุกครั้งว่าตังค์อยู่ครบไหม เออ ครับ

เนี่ย อืม สองคนกับลูกชายไง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผม สะเทือนใจมากนะข่าวเนี้ย ไม่
ประชาชน แต่ว่าลูกอะเอามายังไง หายยังไงยังไง เปิดไฟดิเปิดไฟ มันจะหายไปเมื่อกี้นี่เองอะหายไปเมื่อกี้เนี่ย บ้านก็ไม่ได้เปิด

มา ค่ะมันขึ้นมามันค้นไปหมดเลยมันเทเหรียญ
สาม ปึกละปึกละ สิบ ไม่ ยายมัดมัดมัดยังมัดยัง

ไม่หมดนะ เอาไปแค่ มัน จ้ะ สามหมื่น
เหลืออยู่หมื่นนึงเนี่ย เรามีตังค์เท่าไหร่ มีตังค์เกือบมีตังค์
สี่หมื่นกว่า อ๋อโอ้จำดี อันนี้ เนี่ยมัน นี่ เดี๋ยวก็